คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่นนทบุรีค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังล้างรถจักรยานยนต์อยู่หน้าบ้าน
อยู่ดีดีมีคู่อริที่เคยมีเรื่องกันนานมากแล้วขี่รถจักรยานยนต์มาหน้าบ้านแล้วยิงใส่
อืมแต่คุณผู้ชมคะยิงไม่ออกยิงยังไงก็ยิงไม่ออกค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นสิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะในโอนอายุยี่สิบสาม
ล้างรถจักรยานยนต์อยู่หน้าบ้านแล้วเห็นไหมคะนี่
วัยรุ่นมากันสองคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา ขี่ผ่านไปแล้วยิงอะค่ะ
บ้านอยู่ในพื้นที่บางบัวทองนนทบุรีนะคะคือตอนแรกเนี่ย
เหมือนกับว่าตะโกนถามก่อนนะวัยรุ่นคู่นี้
ใช่โอนไหม ใช่ในโอนไหม ในโอนก็ไม่รู้อะตอบว่าใช่
ตอบว่าใช่ปุ๊บเท่านั้นแหละวนมาหน้าบ้านเลยนี่
แล้วยิงนะคะคนขี่รถจักรยานยนต์คือในตองอายุยี่สิบเอ็ด
เคยมีเรื่องกับในโอนมาก่อนแต่มีเรื่องตั้งแต่นู้นหูยนานแล้วอะ
เป็นแบบเป็นปีปีแล้วอะ แต่ปืนที่ยิงเนี่ยกระสุนมันไม่ออกค่ะ
แต่พอยิงเสร็จเขาก็หนีกันไปนะ หนีกันไปนะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำอะค่ะ
จะเป็นจังหวะที่ในโอนเจอกับคู่อริ นี่แล้วเหมือนกับมีเรื่องกันถีบรถจักรยานยนต์ของคู่อริล้ม
แล้วก็ชกต่อยกันชุลมุนรอบนี้คู่อริ
ยิงใส่ในโอนแต่กระสุนไม่โดนใคร
พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์มาห้ามทั้งสองฝ่ายเขาก็เลยแยกย้ายกันไป
ทีนี้ไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในโอนถูกยิงถึงสองครั้ง
ครั้งแรกหน้าบ้าน ก็ไม่โดนอะไรเหมือนกระสุนไม่ออก
ครั้งที่สองหน้าร้านขายของชำตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ให้ดู
ก็ไม่โดนอีก ในโอเลยบอกว่าสงสัยเป็นเพราะบารมีของพระหลวงปู่เอี่ยม
รุ่นปฐมนามที่ห้อยคออยู่ตลอดเพราะห้อยติดตัวนานแล้ว
ฟังเสียงในโอนค่ะ ผมนั่งล้างรถอยู่หน้าบ้านครับ
แล้วเขาขี่เข้ามาผมก็ไม่เห็นหรอกแล้วเขาก็มากลับรถตรงเลยบ้านไปหน่อยหนึ่ง
แล้วพอวนออกมาเขาก็เรียกชื่อแล้วก็ยิงเลย แต่ว่าปืนไม่แตก
ผมก็เลยให้เพื่อนขับรถตามออกไปผมก็ไปถีบรถ
พอถีบรถล้มทีนี้ผมก็เลยขับเลยไปแล้วก็ไปเข้าซอย
เข้าซอยพอเขาขับผ่านไปผมก็เลยวนกลับ
พอวนกลับแล้วเขาก็วนตามมาอีกก็เลยวนไปหาเขา
วนไปหาเขาแล้วทีนี้ก็เลยเขาก็เลยยิงใส่ นัดที่สอง
ใช่ปืนแตกแต่ว่าไม่โดน ครับแล้วผมก็เลยกลับรถมา ไม่โดน
แล้วทีนี้พอเห็นว่าแบบว่าปืน ใส่ได้ทีนัดก็เลยจอดรถก็เลยลงมาต่อยกัน
คือในโอนเนี่ยค่ะเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบางบัวทองอะนะคะ
โอนก็เลยบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังงงมากเลยอะค่ะ
ทำไมคู่อริที่มีเรื่องกันมานานมากแล้วยังตามมามาหาเรื่องทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่เคยมีปัญหากันก็เคลียร์กันจบไปนานแล้ว
แต่ฝั่งคู่กรณีไม่ยอมจบสักทีก็เลยไปแจ้งความเอาไว้สภ.บางบัวทองนะคะ